คนสวยคนนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ปกติเนี่ยเราเห็นคลิปกันอยู่บ่อยคลิปพี่เอ

ด้วยกันด้วยคุณผู้ชมค่ะล่าสุดสดร้อนเลยนะ
เมื่อวานนี้เลยพี่อ้ำนี่นะเขาไปเยือนถึงถิ่น
บ้านน้อยแสนรักของพี่เอไปด้วยลุคนี้แหละค่ะสวยเปรี้ยว
แต่ว่าก็สุดท้ายก็แพ้ความสวยพี่เออยู่ดีนะฮะ
นอกจากกิจกรรมที่พากันเดินสับสร้างคอนเทนต์ให้พี่เอแล้วนะ
คุณผู้ชมนะงานนี้แหมน้องอ้ำมาบ้านทั้งที
พี่เอเขาก็มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ด้วยการงัดของขวัญกล่องแดงแบบนี้คุณผู้ชม
โลโก้ด้านหน้าเป็นตัวหนังสือสีทองนะ
หลายคนก็พอน่าจะเดาออกกันแล้วแหละว่าเป็นแบรนด์อะไรนะ
ต้องบอกเลยว่าของขวัญชิ้นนี้พี่เอเขาตั้งใจสั่งทำมาเพื่อพี่อ้ำโดยเฉพาะ

แต่แบบเราอะอยู่ เราอะ เอาของใครง่ายๆ
อยู่กันมาจนเราสมควรให้แบบนี้กันได้แล้ว

คุณผู้ชมค่ะเป็นไงนะคะถึงจะถ่ายเยอะแต่ยังไงคุณอ้ำก็ยังเป็นน้องรักอยู่ดีนะคะ
ก็มอบของขวัญไปเป็นแบรนด์หรูคาเทียนั่นเองนะหลักหลายแสนอยู่แล้วกันแหละคุณผู้ชม
แต่ล้านแหละนะคะเป็นไงบอกแล้วว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคู่นี้เขารักกันนะคะ
ได้ยินพี่อ้ำพูดด้วยนะคะว่าไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิงคนไหนนะ
ผู้หญิงนะซื้อของขวัญราคาแพงแบบนี้ให้อ้ำเลย
พี่เอก็บอกว่าจริงเราอยู่กันมานานจนสามารถให้กันแบบนี้ได้แล้ว
เพราะว่าอะไรพี่เอบอกว่าพี่เองก็ได้จากอ้ำมาเยอะเหมือนกัน
น่ารักนะ ถูกต้องนะเป็นผู้จัดการซุปตาขนาดนี้นะคะ
ก็ร่ำรวยสนับสนุนเบื้องหน้าเบื้องหลังกันไปนะคะอยู่กันยาวรักกันนาน
นะคะ จริงพวกเราก็อยู่กันมานานแล้วนะคะมีอะไรจะให้บ้างไหมคะพี่แจ๊ค
ที่มีกล่องสาระเป๋าอะตอนเที่ยง ในฐานะที่พี่แจ๊คเป็นรุ่นพี่
เออนะคะเดี๋ยวเร็วนี้นะเดี๋ยวถูกลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งรับรอง
พูดเหมือนแม่เลยแม่ดิฉันรอถูกลอตเตอรี่ก่อนฉันรอมาหลายปีแล้วเนี่ย

คุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะเห็นพี่อ้ำ